คลิปอยู่คลิปหนึ่งที่มีการโพสต์ลงในโซเชียลนะคะ
เป็นเรื่องของกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่งไปเที่ยวผับที่จังหวัดระยอง
แล้วก็ไปเจอหนุ่มใหญ่นะคะโอบเอวลวนลามเธอ
พอเธอบอกว่าไปแจ้งกาดที่ดูแลผับอยู่
พวกเธอก็หนีออกมานอกผับแล้วก็มามีปัญหากันนอกผับอีกค่ะ
เรื่องนี้ก็เลยถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียล
แล้วก็เป็นที่วิจารณ์กันหลากหลายทีเดียวค่ะ

เขาก็เลยออกมากินอาหารข้างนอกผับมาร้านอื่นนะคะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็ตามออกมาแล้วมานั่งทานข้าวอยู่โต๊ะฝั่งตรงข้าม
แล้วชวนให้พวกเธอดื่มเหล้าแต่พวกเธอก็ปฏิเสธ

ผู้ชายคนนี้เนี่ยกลุ่มผู้หญิงบอกว่ามีลักษณะอาการเหมือนกับเมาอะนะคะ
ทางผู้หญิงเขาก็ขอให้ทางร้านเก็บเงินแล้วบอกว่าโต๊ะนี้มีแต่ผู้หญิง
ทางร้านก็ แล้วเขาก็แจ้งทางร้านบอกว่าพี่เขาเมาแล้วมากอดเอวคนที่โต๊ะ
ก็คือเล่าเรื่องให้กับทางร้านร้านอาหารนี้ฟังนะคะ
ส่วนผู้ชายคนนี้ก็เป็นอย่างในคลิปค่ะ
คือเหมือนกับว่าไม่พอใจแล้วก็เลยมีปัญหา
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมีการเอาเอาเหล้าเนี่ยสาดมาที่กลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้ด้วย
แล้วก็มีการพูดจาในเชิงข่มขู่นะคะ
ทีมข่าวไปเจอกับนางสาวอุสานางสาวจิราวัลผู้เสียหายค่ะ
ซึ่งได้เล่าเพิ่มเติมบอกว่าชายคนนี้พยายามมาลวนลามเธอสามรอบนะคะ
ตอนอยู่ในผับซึ่งพวกเธอไม่ยอมก็เลยมีปากเสียงกัน
แล้วบอกว่าตอนนี้หวาดกลัวมากเลยเพราะได้ข้อมูลว่า
ชายคนนี้เคยมีปัญหากับกาดมาแล้วหลายรอบ
แล้วก็ชอบอ้างว่ารู้จักกับคนใหญ่คนโตในพื้นที่ค่ะ

เอาพยายามเอาหลังมาชนนู่นนี่นั่นแล้วก็แฟนหนูก็เลยเห็นก็เลยดึงหนูไปเต้นข้างหน้าอะพอหนูเต้นข้างหน้าเสร็จปุ๊บหนูก็กลับมาข้างข้างอีกก็ก็
เกิดอีกพอรอบที่สามก็คือเขากอดที่เขากอดเอวเลย
สะบัดออกแล้วเขาหาว่าพวกหนูปาก
ดีนู่นนี่นั่นแต่พวกหนูไม่ได้อะไรเลยนะกินข้าว

ก็เดินมาถือแก้วเหล้า
เขาก็ว่าว่าแล้วสักพักเขาก็เอาเหล้าสาด
ผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้เธอไม่อยากไปแจ้งความนะคะ

ถ้าเขายังมาหาเรื่องอีกก็คงต้องแจ้งความ

มีคนในเหตุการณ์คนหนึ่งผมชมนะสติดีมากเลยนะ
ที่ที่ถ่ายไว้แล้วบอกว่าอ๋อไม่ได้ถ่ายกำลังสแกน
ไม่งั้นได้ได้คลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานเลยนะครับ